เจ้าหน้าที่เนี่ยเป็นตำรวจที่สพสำโรงใต้
เห็นวินมอเตอร์ไซค์และเสื้อวินด้านหลัง

เฮ้ยทำไมครูข้ามเขตไกลจัง

วินมอเตอร์ไซค์บิดหนีจากสำโรงไปยานวา

แล้วพุ่งเข้าไปในร้านแบบนี้เลยค่ะ

จังหวะนี้ค่ะโอ้โหเข้ามาแล้ว
มาก็รีบตระคุบตัวเลยค่ะ

คุณผู้ชมทำไมหนีตำรวจขนาดนั้น

โอ้โหชนมอเตอร์ไซค์เข้าไป

ล็อกไว้ ล็อกไว้สิกดตัวสิเอากระบองมาสิ

ตำรวจล็อกตัวแล้วก็ลากตัวออกมานอกร้าน

ชาวบ้านเอ่ยที่เขาอยู่ตรงนั้นเขาตกอกตกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น
นี่เป็นร้านซ่อมรถแถวซอยสาธุประดิษฐ์ห้าสิบแปด
แถวบางโพงพางเขตยานวาเนี่ยนะคะ
ตำรวจตรวจสอบดูผู้ชายคนนี้คือในต่อง
ต๋องเนี่ยเป็นวินอยู่เขตยานวา
แล้วก็ค้นตัวต่องแปลก
ทำไมอะ มันต้องมีอะไรผิดกฎหมายปะล่ะถ้าเกิดว่าคิดว่าอย่างนั้นน่ะ
คือตามไล่ล่ามาตั้งแต่สำโรงมายานวาก็ไม่ได้ใกล้นะคุณผู้ชม
อ้าวเจอเจอคือค้นตัวไม่เจอแต่ไปเจอไอซ์บรรจุห่อตกอยู่ตรงที่รถมาพุ่งชนนี่แหละค่ะ
ตำรวจก็เลยคุมตัวต่องกลับไปที่สพสำรงใต้ที่พระประแดงหน่อย
เพราะว่าจุดนั้นเจอต่องใช่ไหมกำลังขี่มอเตอร์ไซค์
แล้วตำรวจก็เลยต้องเอาตัวไปดำเนินคดีนั่นแหละ
นักข่าวไปที่ร้านซ่อมรถร้านนี้เจอนายเทพฤทธิ์ ช่างซ่อมที่ร้าน
เล่าให้ฟังว่าผมกำลังซ่อมรถอยู่แต่ว่าวินมอเตอร์ไซค์เขาพุ่งมาชน
ผมก็ต้องโดดหนีดิพี่ อืมส่วนตัวนะคาดว่ารถผู้ต้องหาเขาเสียหลักขณะนี้ อืม
ไล่ล่าของตำรวจจนมาเกิดเหตุแบบนี้อันนี้ช่างเขาก็บอกใช่ไหม
แต่ว่าทางผู้กำกับสพสำรงใต้เราต้องไปถามผู้กำกับค่ะว่า
เอ๊ะทำไมถึงรู้ล่ะว่าซุกไอซ์มา
ซึ่งจริงเขาบอกว่าไอ้ที่รู้รู้จากที่สายตรวจ
ไปเจอวินรับจ้างสวมเสื้อกั๊กเขตยานวาแล้วขี่รถอยู่ในพื้นที่สำโรงไง
พอเห็นปุ๊บมันแปลกจะขี่ข้ามเขตเหรอ
ตำรวจก็พยายามที่จะเรียกเพราะว่าตอนที่จังหวะเขาเห็น
ตำรวจนี่เขาบิดหนีเลยนะก็ไล่ล่าจากสำรงใต้
ข้ามแม่น้ำเจ้าพญามาถึงซอยสาธุประดิษฐ์ห้าสิบ

ก็เจอของกลางอย่างที่บอกเจอในปริมาณที่ไม่ถึงโทษจำหน่ายนะ
แต่ว่าตรวจร่างกายเขาก็พบสารเสพติด
ก็เลยต้องดำเนินคดีครอบครองยาเสพติดประเภทหนึ่ง

ฝากขังที่ศาลสมุทรปราการต่อไปนะคะ